ความเชื่อความศรัทธาที่คนเรามีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

เจ้าปู่ศรีสุโธหรือว่าพญานาคราชนั้นได้รับความศรัทธาอย่างมาก
ประชาชนทั่วทุกสารทิศก็พากันมุ่งหน้าจะไปกราบสักการะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือถ้าเราไปกราบสักการะแล้ว
ขยะเก็บกลับด้วยนะครับอย่าทิ้งเกลื่อนเอาไว้
เพราะว่าเนี่ยครับเป็นภาพขยะที่พบเจอได้ตามรายทางเลยนะฮะ
ผู้ควบคุมและจัดเก็บขยะคุณสมควร
เชียงกวางกุลที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
หรือว่าพญาศรีสุโธนาคราชจะนำเครื่องเส้นไหว้ไปด้วยนะครับ
ก็ทำให้บริเวณลานสาลาเต็มไปด้วยเครื่องเส้นไหว้
ไม่มีทางเดินแล้วก็แออัด
ทุกๆหนึ่งชั่วโมงต้องหยุดทำพิธีครับ
เพื่อให้ฝ่ายจัดเก็บขยะไปเคลียร์พื้นที่
ไปเก็บเครื่องไหว้ใส่ถุงดำลำเลียงไปทำลายด้านนอก
ด้วยรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วง
แต่ละวันก็จะมีขยะที่เป็นพวงมาลัยประมาณสักร้อยถุงขนาดใหญ่นะครับ
นี่คือยังไม่นับรวมบายสีพญานาคนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ฝ่ายจัดเก็บขยะมี เจ็ด คน
ซึ่งก็มีทั้งคนที่เป็นจิตอาสาแล้วก็คนที่จ้างมาช่วยจัดเก็บขยะด้วย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าพยายามแล้วครับ

ให้นักท่องเที่ยวนำเครื่องเส้นไหว้กลับไปบูชาที่บ้านได้

ก็ถือว่าด้วยความอยากจะไปกราบสักการะบูชา
แล้วก็ฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่นั้นเลย
แต่ว่าหน่วยงานย้ำนะครับว่าเมื่อไปกราบสักการะแล้ว
ได้ถวายของสักการะแล้วนำกลับบ้านได้นะครับ
ส่วนการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นตอนนี้
สิ่งที่จะทำได้ก็คือจะจัดสถานที่สักการะเจ้าปู่ศรีสุโธ

เนื่องจากสถานที่ภายในนั้นคับแคบ

ควันทูบเอยเปลวเทียนเอยจำนวนมากนะครับ

ทำให้ต้นชะโนดเนี่ยเริ่มแห้งตายไม่เกิดใหม่
สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่อุดรธานีนะฮะ